คำแรกเป็นเรื่องของคุณเสกโอ้โหเราติดตามกันตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่
ใช่ก่อนเขาดาวน์อีกถูกต้องก็ขึ้นหน้าหนึ่งกันหลายวัน
จนถึงวันนี้สุดท้ายมีการนำตัวไปที่นครศรีธรรมราช
สารก็ให้การประกันตัวไปครับเงินประกันก็ตีมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
สุดท้ายผลตรวจสอบเรื่องของปัสสาวะไปไปพบสารเสพติดสองชนิดด้วยกันครับ
สารจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ประกันตัวนายเสกสรรสุขพิมาย
หรือว่าเสกโลโซนะครับวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
คุณผู้ชมก็น่าจะทราบข้อมูลทั้งหมดแล้ว
ว่าเขาไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรี
ยิงขึ้นฟ้าเก้านัดยิงลงดินหนึ่งนัดเป็นสิบนัดนะฮะ
ขณะที่เสกโลโซเองก็พอเสร็จจากเรื่องของสารเสร็จ

และตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
เป็นการขอบคุณรวมทั้งหลังเสร็จสิ้น
เรื่องคดีก็จะกลับมาทำบุญอีกครั้งหนึ่ง

คือเรื่องคดียิงปืนก็เป็นเรื่องหนึ่งก็ได้ประกันตัวไป
แต่ผลการตรวจปัสสาวะนี่สิคะคุณทัศนัย
เจ้าตัวยืนยันบอกว่ากินยานอนหลับเข้าไปค่ะ
เพราะว่าไปตรวจพบว่ามีสารเสพติดบางอย่าง ครับ
แล้วพอมีการให้สัมภาษณ์ก็บอกว่ากินยานอนหลับไปค่ะ
แล้วก็ได้ขึ้นรถตู้ไปพร้อมแฟนสาว
บอกว่าจะไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เรื่องปืนที่ใช้ยิงขึ้นฟ้าที่กองกำกับการสืบสวน
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนนายทวีวัฒน์พหุการอายุ ห้าสิบหก ปี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิท
ที่เสกนำปืนไปฝากไว้เนี่ยก็ได้ประกันตัวนะคะด้วยวงเงิน ห้าหมื่น บาท
ค่ะ เดี๋ยวนี้สื่อมันเร็วมากนะครับสื่อมันเร็วมาก แต่เราก็ได้ได้บทเรียนที่ดีได้ ได้อย่างน้อย
เราก็ได้ รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
ที่ผม รักใคร่แล้วก็นับถือมากนะครับ
น่านับถือมีพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้
และผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะไปซื้อ
ที่ดงที่ดินปลูกบ้านที่ที่กรมที่ดิน

แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ผมกล่าวมาแล้วก็ต้องขอประทานอภัยจริงๆขอบคุณมากครับพี่ไข่อยากกล่าวอะไรไหมไม่ฮะไม่เป็นไรพี่ไข่พี่ไข่ขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่เสก ถ้ามีโอกาส
ก็มีอะไรจะมาช่วยกัน ขอขอบคุณ พี่แป๊ะนะครับผบตรนะครับแล้วก็
พี่อู๊ดสมพงษ์ชิงดวงนะครับที่ช่วยให้ ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี
ขอขอบคุณ พี่วันชัยผู้การ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอบคุณ ผู้การนครบาลด้วยนะครับพี่ชาญเทพ
แล้วก็ทุกคนที่ดูแลผมอย่างดีที่ทนายผมนะนี่ชาติ
ถ้ามีถ้ามีโอกาสจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นครศรีธรรมราช มาแน่นอน
ผมจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้ พี่น้องตำรวจที่พรหมคีรีนะครับ
แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตให้พี่น้องตำรวจที่คณะยาวด้วย ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ไม่กังวลครับไม่กังวลผมไม่ได้เสพยา กังวลใจไหม
เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะ
ก็ยังคงอารมณ์ดี ชิวอะต้องเรียกว่าชิวจังเลย
ยังคง Happy New Year อยู่ยังคงจะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตอยู่
แล้วบอกว่าขอให้เป็นเรื่องดีคือทำให้วัดนี้ดังขึ้นมาซะอย่างนั้น
เหมือนเก่าขอบคุณสปอนเซอร์เลยนะขอบคุณคนนั้นขอบคุณคนนี้ขอบคุณคนนี้

แต่ก็บอกแหละว่ากินพอเขาถามว่าเรื่องตรวจปัสสาวะว่ายังไง

คุณเสกปฏิเสธเรื่องของยาเสพติดแต่บอกว่าเป็นยานอนหลับ
แต่ว่าขนาดนี้มันมีผลออกมาคุณผู้ชม
เป็นผลการตรวจสารเสพติดของเสกโลโซในปัสสาวะ
สถาบันนิติเวชวิทยามโรงพยาบาลตำรวจ
รายงานผลตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงของคุณเสกพบ
ว่ามีสารเขาเรียกว่าสารเม็ดเอ็มเฟตามีน
อยู่ในกลุ่มของยาเสพติดประเภทไอซ์และยาบ้า
ซึ่งสารนี้อยู่ในกลุ่มของประเภทยาอีครับ
โดยสารเสพติดทั้งสองชนิดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดประเภทที่หนึ่งด้วยครับ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนสนคันนายาวจะแจ้งข้อหา
ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเพิ่มเติมกับคุณเสกโลโซ
พร้อมออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา

คดีนี้ไม่เข้าเงื่อนไขให้ไปฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด

ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาคนนี้มีความผิดคดีอาญาความผิดฐานอื่น
ทั้งคดีอาวุธปืนคดีต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
สุดท้ายต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของยาเสพติด
อันนี้แยกกันเรื่องของคดียิงปืนอันนี้เป็นเรื่องของยาเสพติด
ต้องติดตามกันต่อว่าสุดท้ายคดีนี้จะเป็นอย่างไรด้วยนะฮะ